คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่า แพ้ผ้าเหลืองของพระที่บวชใหม่ไหม?
ข่าวนี้เขาบอกว่านี่นี่เป็นแบบนี้ ค่ะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ฮะ เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งดอมยืนอยู่หน้าประตูวัดประสานมือสองข้างไพร่ ค่ะ ทำไมอะเป็น
หลังไปแล้วก็โยกหัวโยกตัว
ทำแบบนี้แล้วก็เดินข้ามถนนมาไปอยู่ตรงพุ่มไม้
บางคนมองแล้วบอกว่านี่แบบเหมือนฮานุมานเลย เอาเหรอ
บางคนบอกเหมือนไก่
คนถ่ายเชื่อว่าหลวงพี่นะครับน่าจะองค์ลงไหมหรือค่ะ

ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่หมู่สามตะบนกรอกสมบูรณ์ศรีมหาโพธิครับ
ตรวจสอบทราบว่าพระในคลิปก็คือพระออสอายุสามสิบ
ท่านเพิ่งจะบวชเมื่อยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
หลังจากพระออสบวชได้วันเดียวเนี่ยนี่แหละเขาเรียกแพ้ผ้าเหลือง
นี่แหละอาการแพ้ผ้าเหลืองนะครับ
ท่าทางแบบไม่ได้สติ
ไปตรวจสอบประวัติพบว่าเคยรักษาอาการป่วยทางจิต

อย่างไรก็ตามหลังจากคลิปนี้เป็นข่าวไปทางวัด
ก็ให้พระออสลาศิกขาแล้วนะ
นะครับแล้วก็กลับบ้านไปแล้วที่สมุทรปราการครับคุณผู้ชมครับ